ไปดูเหตุการณ์นี้กันบ้างครับเป็นภาคต่อเรื่องราวของร่างทรงแม่โจ๊ก
ที่พูดภาษาเทพอะนะฮะก็คือผู้หญิงด้านหลังของผม
นี่เป็นชุดหนึ่งที่แม่ที่แม่โจ๊กเขาใส่ด้านหลังมิ้นก็อีกชุดหนึ่ง
ล่าสุดนี่ worldwide มากครับวิดีโอคอลอยู่คนละทวีปอยู่คนละประเทศ
สามารถส่งพลังเนี่ยผ่านทางหน้าจอสมาร์ทโฟน
ให้กับคนที่เขาต้องการจะปรึกษา

พูดภาษาเทพส่งไปปั๊บปลายสายมีเหมือนกันตอบกลับมาอีก

คนวิพากษ์วิจารณ์เฮ้ยนี่อะไรทำอะไรกันอยู่เนี่ย

ฉันไม่ได้จัดฉากนะทั้งหมดเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
คือใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อฉันก็ไม่ว่า

โอมบากะลามาเกียบาริยสุรามากาเปิดบารมีสายันแห่งนาคราชที่อยู่ในตัวเรา นี่ครับ บางส่วนของภาษาที่ร่างทรงแม่โจ๊ก
อ้างว่าเป็นภาษาเทพ ค่ะ พูดผ่านวีดีโอคอลมา
แล้วคนปลายสายทำท่าทำทางแล้วมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นฮะ
เขาบอกว่าเป็นการทำพิธีปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากร่างกาย
แล้วคนที่มาปรึกษามาขอความช่วยเหลือจากร่างทรงแม่โจ๊ก
ที่เขาเรียกกันเนี่ยจะมีอาการคล้ายกับ เปลี่ยนเป็นคนละคนนะ
นี่ฮะยืดแขนยืดขา
สีหน้าสีตามันดูแปลกดูบูดเบี้ยวไปหมดนะฮะ

ไม่เพียงเท่านั้นมิ้นและคุณผู้ชมครับ

มีลูกศิษย์บางคนเดินทางไปหาร่างทรงแม่โจ๊ก
ให้ทำพิธีกันถึงที่ตำหนักเลย
แล้วเกิดอะไรขึ้นลองดูครับ
มีอาการแปลกๆฮะกรีดร้องแล้วก็ลมไปกลิ้งเกลือกแบบนี้นะฮะ
คือจะเห็นว่าลูกศิษย์ที่เขามาหาร่างทรงแม่โจ๊กที่ตำหนัก
มีทั้งผู้หญิงผู้ชายมีวัยรุ่นก็มีครับผู้ใหญ่ก็มีครับ
แล้วหลายคนก็จะมีอาการท่าทางแปลกหลังเข้าร่วมพิธี
ก่อนอันนี้ผมเคยมีโอกาสได้คุยกับร่างทรงแม่โจ๊กด้วยนะ
ตอนที่ทำงานอะ เคยมีโอกาสได้สัมภาษณ์ คือถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้พูดภาษาเทพแบบที่เราเห็นในคลิปในอะไรแบบเนี้ย เหรอคะยังไงคะ
ตอนที่คุยกันปกติเนี่ยร่างทรงแม่โจ๊กก็คุยปกติเลย
คุยภาษาไทย ใช่เสียงเพราะด้วยพูดภาษาไทยคุยกับผมรู้เรื่อง
หน้าตาถมึงทึงไหมคะ ไม่ครับหน้าตาเป็นมิตรยิ้มแย้มตลอดเลย
ก็คือดูปกติมากเลยไม่ได้มีภาษาอะไรหลุดออกมาเลย

ผมก็ไม่รู้จะพูดตอบโต้อะไรยังไงนะฮะ อืม
วันนี้ได้ทีมทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่เทวาลัย
พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีชนบุรีครับ

มีลูกศิษย์ลูกหาเดินทางมาหาร่างทรงแม่โจ๊กเช่นเคย
นายอภิวัฒน์อายุ สามสิบแปด ปี คนกรุงเทพครับ
เป็นคนหนึ่งที่ร่างทรงแม่โจ๊ก

แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับนายอภิวัฒน์ครับ

นี่ฮะมีการพูดจาโต้ตอบเหมือนท่องคาถาอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็ล้มตัวเอนนอนลงไป คุณอภิวัฒน์บอกว่าช่วงนี้มีความเครียดหลายเรื่องครับ หลานๆเห็นก็เลยแนะนำว่าให้มาที่นี่สิตัดสินใจมาครั้งแรกช่วงกำลังนั่งสมาธินั้นเหมือนมีองค์ลงอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้ เขาก็เลยเชื่อว่า
แม่มีจริง ทำจริงไม่ใช่ร่างทรงองค์เจ้าที่หลอกลวง แต่เจ้าตัวก็บอกว่าอันนี้ผมเชื่อของผมนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใครจะไม่เชื่อก็แล้วแต่
แล้ว เชื่อครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะพึ่งพาใคร แล้วผมไม่รู้ว่าใครจริงไม่จริงแต่เนี่ยพระแม่เขาเป็น เหมือนเป็นเป็นคนปฏิบัติ มานานแล้ว พอพอพอไปดูรายละเอียดย้อนหลัง ตั้งแต่ เชื่อมั่นในพระแม่
แรกๆหรือคลิปของเขาอะคือเขาก็ ช่วยเหลือคน ทำบุญทำกุศลเคยออกรายการต่างๆมาอะไรเงี้ยครับผมก็เลยมีความเชื่อมั่นเออเขา ปฏิบัติจริง ทำจริงอะไรประมาณนี้ครับไม่ใช่ว่าเป็น ร่างทรงองค์เจ้าที่แบบ หลอกลวงอะไรเงี้ยครับ ส่วนแม่โจ๊กบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นพระแม่กาลีมหากาลีช่วยเรื่องล้างอวิชชาล้างอาถรรพ์ปัดเป่าอุปสรรคปลด หนี้ให้โชคให้ลาภอันนี้ เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะพลังที่เรา สรรเสริญพลัง ของ ท่านท่านก็จะ
และยืนยันว่าลูกศิษย์ที่มานั้นไม่ได้มีการตะเตรียมเตรียมกันแต่อย่างใด ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่

รู้รู้แจ้งมีสติปัญญาว่าเราควรแก้ไขปฏิบัติตนอย่างไรแล้วก็ปฏิบัติอยู่ในหลักธรรมของการทำความดีตลอดมา
แม่โจ๊กบอกว่าการบูชาเทพก็คือการบูชาและเชื่อถือในเรื่องของสิ่งที่ดีๆ ไม่ได้ คิดว่าจะไปทำไม่ดีอะไรกับใคร ก็แล้วแต่นานาจิตตังแบบนี้ฮะ ค่ะ